ท่านผู้ชมครับวันนี้คดีของคุณตังโมเนี่ยวันนี้วันที่สิบสาม

วันที่ตกเรือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ข่าวสารอย่างอื่นเราก็มีให้ติดตามนะฮะ
อยู่กันให้จนจบรายการ
เพราะวันนี้เรามีภาพวินาทีเกิดเหตุ

ค่ะ ขอบอกว่าวินาทีนะฮะไม่ใช่นาทีนะครับ
ใช่ค่ะอยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราเพราะว่าเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพวินาทีนั้น

แต่เราจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นให้มันใกล้มากที่สุดแหละ

บอกว่าจากคำให้การจากการสอบปากคำกันเนี่ย
คุณโรเบิร์ตสารภาพว่าขับเรือในช่วงเวลานั้น

เดี๋ยวจะค่อยไล่กันไปก็เลยอยากให้ท่านดูตรงนี้ก่อน

คือวันนี้นักข่าวทราบข่าวว่าคุณแม่จะไปที่สภ.เมืองนนทบุรีเจ้าของคดี
เลยไปดักรอกันอยากถามทั้งเรื่องที่ว่าเอาคุณโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือนี่ใน

เออคุณแม่จะว่ายังไงใช่ไหมฮะ

โอ้โหวันนี้แฮชแท็กทนายแม่

ช่วงที่คุณแม่มาถึงโรงพักแล้วก็เจอนักข่าวเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะแม่ได้ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ความดันขึ้นแล้วอ๋อโอเคค่ะ ตอนนี้แม่ อันนี้เพิ่งหายใช่ไหมคะเนี่ย วันนี้มาคุณแม่มา เคสใหม่ เคสใหม่ นั่งก่อนไหมนั่งก่อนนี้ของแม่นั่งตรงนี้ก่อนไหม แม่นั่งแม่นั่งแม่ คุณแม่มานั่งนี้ก่อนนะ มานั่งนั่งนั่งนั่งเป็นลม ถอยถอยกันดีกว่าเราจะได้กันดู
นี่ห่วงที่สุดตรงนี้เลยผมเห็นแล้วผมเป็นห่วงคุณแม่เลย
อาจจะนักข่าวเยอะล้อมหน้าล้อมหลัง

คุณแม่มาข้างในก่อนค่ะทีนี้ความดันขึ้นจะเป็นลมเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ คุณแม่พนิดานะฮะคุณแม่จิ๋มนะครับ
คุณแม่ของคุณแตงโม ก็อายุหกสิบกว่าแล้วเนาะ
คุณแม่ก็ธรรมดาแล้วฮะเนี่ยเวียนหัวเลยความดันขึ้น
วันนี้คุณแม่พนิดามาที่สพเมืองนนทบุรีเจ้าของคดีนะครับ
ที่เกิดเหตุเรื่องของคุณแตงโมเนี่ย

ตามที่มีการนัดหมายกันไว้
ว่าอาจจะต้องมาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ทีนี้เนี่ยตอนนี้ชุดสืบสวนคดีคุณแตงโมเนี่ย
เขาย้ายไปอยู่ที่ภูทรจังหวัดแล้ว นี่นะฮะแต่ก็ได้เจอกับนักข่าวนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ตอนขึ้นมาบนชั้นสองของโรงพักนะฮะ เอาเป็นว่าไหนๆได้เจอกันแล้วผู้สื่อข่าวก็เลย
ขอถามในหลาย ๆ เรื่องกันแล้วกัน คือตอนที่นั่งคุยกันเนี่ยฮะ คุณแม่พนิดาบอกว่า
แม่ยอมรับว่าตอนนี้แม่เครียดนะนี่ความดันขึ้นเลยนะ ดมยาดมเลยอะค่ะ
นักข่าวก็ถามเครียดอะไรกันล่ะแม่ แม่บอกมันมีอยู่สองเรื่องตอนนี้
หนึ่งก็คือโอ้โหโซช่งโซเชียล รุมว่ารุมประนามแม่หลายเรื่องโดยเฉพาะเนี่ย
อย่างล่าสุดหาว่าแม่เนี่ยเอากระเป๋าแบรนด์เนมของลูกสาวคือคุณตังโมไปขาย
ค่ะคุณแม่ปฏิเสธเลยบอกว่าไม่จริงเลยนะแม่ไม่เคยทำแบบนั้น นี่ นี่ ยาดม
ยามอง บางช่วงเอายันลมขึ้นมานิด กระดกขวดเลยนะ ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องทนายความ ที่มีการเปิดเผยมีคนออกมาร้องเรียนว่า
เอ้า ทนายกิจสนะทนายของคุณแม่เนี่ย นี่ไปช่อโกงเขาไว้ตั้งหลายคดีหลายเรื่อง
นี่ฮะเอาเรื่องทนายก่อนนะครับทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยนะครับ
ที่คุณแม่แต่งตั้งให้ดูแลเรื่องคดีของคุณตังโม คุณแม่บอกว่าที่ตอนนี้ถูกขุดคุยเรื่องประวัติ
เรื่องทนายเรื่องมีหนี้สินหลักล้านมีลูกหนี้ยี่สิบกว่ารายคดีช่อโกงด้วย
คุณแม่บอกว่า คือทนายกฤษณะเนี่ย แต่งตั้งมาให้ดูคดีของน้องแตงโม
โดยมีผู้ใหญ่แนะนำตั้งแต่ตอนเกิดเหตุใหม่แล้ว
จ้างให้มาดูแลคดีนี้ ซึ่งเรื่องของอดีตเนี่ยที่ถูกเปิดเผยในตอนนี้
มีขดงคดีนู่นนี่นั่นคุณแม่บอกว่าทุกคนก็มีอดีตด้วยกันทั้งนั้นนั่นแหละ
แล้วก็มีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้แล้วยืนยันว่าเอาเป็นว่าณขณะนี้
เชื่อมั่นในตัวทนายกฤษณะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณแม่ต้องมีเปอร์เซ็นต์เชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องอดีตของเขาเราไม่เกี่ยวถูกไหมคะ
แล้วก็ใครก็มีอดีตทั้งนั้นคุณยิ่งเรื่องหนี้สินเนี่ย
คุณพ่อน้องโมก็ยังมีอดีตเป็นผู้ล้มละลายนะ
พ่อน้องโมอะ ทำไมไม่ไปคุยมาเขียนบ้างอะ
ใช่ไหมแล้วนี่เขาทำงานให้เราดีอะ ค่ะ

ยังยืนยันจะใช้ทนายกฤษณะอยู่ไหมคะ

ค่ะ อันนี้คือไว้ใจทนายกี่เปอร์เซ็นต์จ้ะแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์

ให้กำลังใจเขาว่านิ่งสงบทำใจให้สงบ

นี่คุณแม่บอกถามเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว

ถามเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่อันนี้ดมยาดมหน่อย
คือเครียดอะความดันขึ้นอะ
คือบางวันคุณแม่อยู่บ้านความดันขึ้นนะฮะ
บางทีนัดหมายสื่อมวลชนแล้วบางทีไม่ได้คุยก็มี

ใช่ค่ะแต่เรื่องของทนายความที่ตอนนี้ติด

ก็ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยไง

แล้วก็หลายประเด็นที่ทนายแม่พูดออกมาเนี่ย

ได้ตัวทนายมาแค่ปีกว่า

ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญความชำนาญเรื่องของการทำคดีหรือเปล่า

กลัวจะแพ้คดีกลัวขึ้นศาลไปจริงแล้วยังไง
ตัวทนายมีปีหกสามมั้ง
แล้วก็ทนายแม่เนี่ยก็มีประวัติคดีช่อโกง
หลายคดีนะคะคือผู้เสียหายหลายคนเป็นหลายสิบราย
ก็คือเหมือนกับไปหลอกเอาเงินเขาไปยืมเงินเขาแล้วก็ไม่ใช้หนี้
คนเขาเป็นห่วงคือทั้งหมดทั้งมวลเป็นห่วง
เรื่องราวทางคดีของคุณตังโมลูกสาวแม่นั่นแหละไม่ใช่อะไร
ว่าถ้าเกิดไปว่าความจริงแล้วหรือว่าต่อสู้คดีจะสู้ไหวไหมเนี่ย
ใช่เขากลัวว่าถ้าอีกฝั่งนึงเขาว่าจ้างทนายความที่มีความเชี่ยวชาญ
ความชำนาญในการทำคดีจะไหวไหมทนายแม่จะไหวไหม
อันนี้ดมยานะ เดี๋ยวถ้าเจอกินยาลมบอกหน่อยนะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของคุณโรเบิร์ตหน่อย

ที่ตำรวจแถลงความคืบหน้าคดีล่าสุดเมื่อวานเนี่ย
จากการสอบปากคำต่างเนี่ยอันนี้นี่นี่

อันนี้นี่กินยาลมกินยาลมนิดนึงทีมข่าวอยากให้ดูจังหวะกินยาลมค่ะ
คุณแม่รักษาสุขภาพนะฮะ

เข้าใจว่าช่วงนี้เครียดเดินทางไปหลายที่ก็ต้องเหนื่อยด้วย
ท่านผู้ชมครับเรื่องของคุณโรเบิร์ตเนี่ย
ที่เจ้าหน้าที่แถลงเมื่อวานล่าสุดเนี่ยนะครับ
บอกว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนขับเรือ

นี่นะฮะ คือคุณแม่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทราบ
อย่างเป็นทางการจากทางตำรวจนะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง
แม่ก็พร้อมให้อภัย เพราะเขาเนี่ยรู้สึกสำนึก
และมากราบเท้าขอโทษแม่จริงทั้งปอแล้วก็โรเบิร์ต
แม่ให้อภัยเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องคดี มันไม่เกี่ยวกันมันเป็นคนละ
จะบวชให้กับแตงโมแม่ก็ยินดี คุณแม่ไม่ได้สนใจรูปคดีนะ
ตำรวจ ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการบอกว่าให้อภัย พี่โรเบิร์ตพี่ปอ เขารับคำสารภาพว่าเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้พี่แตงโม อืมอืม อืมให้ให้อภัย คุณแม่จำหนูได้ให้อภัยในความรู้สึกของคุณแม่ในความเป็นคนน่ะที่เขาต้องการจะกราบเท้าเราแต่เรื่องคดีไม่เกี่ยว
เป็นเรื่องของตำรวจไงคะ เบาๆนะ ได้นะ

กระแสคงกระแสข่าวต่างหรืออย่างที่ พี่สาวของคุณพ่อคุณตังโม
คุณป้าคุณแตงโม ออกมาโพสต์ประมาณว่าคุณแม่ไม่สนใจ

คุณแม่บอกว่ายังไม่เห็นโพสต์นั้นนะครับ
แล้วยังไม่ได้คุยกับทางคุณป้าด้วย
แต่จำได้ว่าสองวันก่อนที่จะเกิดเหตุ
แตงโมไปหาป้ามันเหมือนกับจะเป็นลางอะไรหรือเปล่า

แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนไปสั่งลาอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่า
ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยคุณแม่คุณแตงโมบอกว่าจะไม่ขอพูดอะไรอีกแล้วนะครับ
จะให้ทนายความเป็นคนชี้แจงทุกเรื่อง
ตัวแม่เองอย่างวันนี้อาจจะเห็นว่าเครียดดูความดันขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่เอาจริงแล้วแม่บอกแม่ก็ไม่ได้กังวลเรื่องคดีอะไรมากนัก
ร้องจนได้เพชรเลยนะคุณแม่บอก
ส่วนใครจะมองว่าแม่สติดีสติไม่ดี

สุดท้ายแล้วก็คุยกับนักข่าวเสร็จ
ออกไปนั่งรถกระบะของตำรวจไปยังกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เพื่อจะไปหาพนักงานสอบสวนที่นั่น
เนื่องจากตอนแรกเนี่ยเข้าใจผิดว่าจะต้องมาที่นี่
แต่เขาย้ายไปใช้ฐานบัญชาการตรงนั้นแล้วนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
ก็ไปอยู่สักชั่วโมงกว่าแล้วก็ออกมานะครับ

คุณแม่คะคุณแม่ คุณแม่คะแม่คะ คุณแม่คะวันนี้วันนี้ตำรวจ วันนี้มันคุณแม่คะแป๊บนึงค่ะนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะคุณแม่ คุณแม่คะคุณแม่ อ่า
มีรายงานว่าความจริงแล้ววันนี้ตำรวจ
ก็ไม่ได้นัดให้คุณแม่มาให้ข้อมูลให้ปากคำอะไรเพิ่มเติมนะครับ

พอรู้ว่าเขาใช้ฐานกองบัญชาการในการสืบสวนสอบสวนอยู่ที่ตรงนี้

ทีนี้ค่ะพี่ชายของคุณตังโมนะคะก็คือลูกชายคนโตของคุณแม่พนิดา
พี่ต่อยดายศนะคะอย่างที่เราทราบข่าวกันแล้วว่า
ก็ไม่ได้ไปปรึกษาเรื่องราวทางคดีกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแล้วนะคะ
แต่พี่ต่อยดายศบอกว่าไม่ได้ถอยนะคะ
ไม่ได้ถอยยังจะต่อสู้เพื่อน้องสาวอยู่ค่ะ
เนี่ยค่ะโพสต์นี้โพสต์ของพี่ต่อยดายศ
ผมไม่เคยบอกว่าถอยยังทำเพื่อน้องเต็มที่
ตามที่มีกฎหมายรองรับให้ทำได้
ผมยังมีความหวังในกระบวนการยุติธรรม
ผมยังเชื่อในกฎแห่งกรรม
ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามและช่วยเหลือ
ส่งข้อมูลให้ตำรวจต่อไป
ขอบคุณทุกคนจากใจครับ
นี่นะคะคุณแม่พนิดาบอกคุยกับพี่ต่อยเรียบร้อยแล้ว
พี่ต่อยก็เลยไม่ได้ไปปรึกษาอะไรกับทนายตั้ม

เห็นภาพแล้วเป็นภาพตอนเด็กของคุณตังโมภาพน่ารักมากจริง
ใช่ค่ะพี่ต่อยโพสต์เอาไว้
บอกว่าเรามาช่วยตามความยุติธรรมเพื่อน้องโมกันนะครับ
ชาวเน็ตคนที่ติดตามข่าวนี้

ทุกคนก็อยากรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมกันแน่
เพื่อนสนิทเป็นรุ่นน้องคนสนิท
ที่เราไปคุยด้วยบ่อยนะคะคุณโมอามีนาค่ะ
คนนี้ก็ไม่ถอยนะพี่อุ๋ยคนนี้ไม่เคยถอยนะคะ
เขาก็ออกมาตามความจริงตั้งแต่วันแรกที่มันเกิดเรื่องค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปถามนิดนึง

เกี่ยวกับประเด็นที่คุณแม่ของคุณแตงโมบอกว่าให้อภัยคุณโรเบิร์ต
แม้จะเพิ่งรู้ว่าเป็นคนขับเรือในช่วงเวลานั้น
คือทีมข่าวของเราสงสัยเหมือนกันด้วยความที่อ้าว
คุณโรเบิร์ตก็ยอมรับแล้วว่าเป็นคนขับเรือ
ขับไม่เป็นแต่อยากขับขอขับ
แล้วมันก็มีจังหวะที่เรือกระชาก
แล้วคุณแตงโมก็ตกจากเรือตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาจนเสียชีวิต
แต่คุณแม่ให้อภัยเหรอคุณแม่บอกให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
ก็คุณแม่บอกว่าก็ให้อภัยเพราะว่าปอกับโรเบิร์ตเนี่ย
เขาแสดงความสำนึกจริงแต่มันแยกคนละส่วนกับคดีไง
คุณแม่บอกให้อภัยในฐานะความเป็นคนแต่เรื่องทางคดีก็ว่ากันไป
คุณโมอามีนาน้องสาวคนสนิทเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
จะตอบเรื่องนี้ว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
แจ๊กกะลีนบรรณาธิการข่าวของเราบอกใจเย็นๆน้องโม คุณโมบอกเดี๋ยวเอาให้เสร็จงานของพี่ตังโมก่อน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี้ ครับ ใช่ค่ะเรื่องของกำหนดการเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะแต่เดี๋ยว